เขามีโต๊ะที่อยู่ในร้านเนี่ยเขาทะเลาะกันเอง
เรื่องของผู้หญิงกาดไปห้าม
แต่คนที่เขาทะเลาะกันกลับมาหาเรื่องกาดแทน
กาดยิงปืนใส่ลูกค้า
ไปดูเลยครับไปดูเหตุการณ์นี้นะฮะ
ไปที่นี่เลยครับคุณผู้ชม
บางขุนเทียนครับกรุงเทพตำรวจสนท่าข้ามเข้าไปตรวจสอบ
มีคนตายนะครับนะไปพบศพนายธนบดีสารสุวรรณอายุยี่สิบสามปี
ถูกยิงเข้าที่ท้ายถอยกระสุนฝังในสองนัดแล้วก็สีข้างหนึ่งนัดเสียชีวิตเลย
จากการสอบสวนนายพงกรการบรรจงอายุยี่สิบเจ็ดเป็นรุ่นพี่ของผู้ตาย
แต่ว่าทางกลุ่มของผู้ตายเนี่ยมีการกระทบกระทั่งกันกับกาดของร้าน
ต่อมาไกลเกลี่ยกันแยกย้ายกันกลับ
ขณะที่ทั้งหมดกำลังเดินออกมาขึ้นรถอยู่นั้นเนี่ย
มีกลุ่มกาดไม่พอใจเดินตามมาครับห่าง
แล้วก็มีเสียงปืนดังขึ้นประมาณสักสามนัดได้ปั้งแบบนั้นนะฮะ
จากนั้นนายธนบดีผู้ตายก็เลยเขาเดินอยู่หลังสุดนะฮะ
ล้มลงไปนะฮะเสียชีวิตเลย
ส่วนกลุ่มกาดที่ก่อเหตุนั้นแยกย้ายกันขึ้นรถเก่งแล้วก็ หลบหนีไป
ตำรวจสนท่าข้ามเจ้าของทองที่กำลังเร่งตรวจสอบภาพวงจรปิด
จะมีการเชิญกลุ่มเพื่อนผู้ตายไปสอบปากคำ
แล้วก็จะมีการเรียกกาดมาดำเนินคดีนะฮะ
เพราะว่าฆ่าคนตายนะครับ